คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะมีชาวบ้านไปเจอรถเก่ง
คันหนึ่งอยู่ในน้ำแล้วก็ลอยขึ้นมาอยู่ในพื้นที่จังหวัด
สระบุรีนะคะก็เลยไปแจ้งเจ้าหน้าที่ให้นำรถคันนี้ขึ้นมา
ปรากฏว่าพอนำรถขึ้นมาได้มีศพอยู่ในรถนี้เหมือนกับถูกห่อผ้าด้วยผ้าห่มอะค่ะ
จากการตรวจสอบศพที่อยู่ในรถคือนางสาวกลิ่นเกษรวงสิงอายุสามสิบหกปี
ซึ่งเป็นคนที่ทางครอบครัวเขาแจ้งความเอาไว้ว่าหายตัวไป หายตัวไปสามปีแล้วนะคะ ครับ สาม
ปีเพิ่งมาเจอเพิ่งมาเจอเป็นศพอยู่ในรถแล้วรถก็จมอยู่ในน้ำเนี่ยค่ะ
ชาวบ้านไปเจอนะคะรถคันนี้ลอยอยู่ในน้ำกลางคลองชลประธานชัยนาฏป่าศักดิ์
พื้นที่หมู่หนึ่งอำเภอหนองโดนจังหวัดสระบุรีค่ะ
ตำรวจสพนโดนเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานสระบุรี
หน่วยกู้ภัยก็ไปตรวจสอบลากรถออกมานะคะเป็นศพที่แบบเหลือแต่กระดูกแล้วอะค่ะ
ห่อด้วยผ้าปูที่นอนรถเก่งคันนี้เป็นรถยี่ห้อนิสสันสีขาว
ทะเบียนสี่กไก่ทฐานหกสามสี่แปดกรุงเทพ
อย่างที่บอกว่าผู้ครอบครองรถคือนางสาวกลิ่นเกษรวงสิงห์อายุสามสิบหกปี
ญาติประกาศตามหาเพราะว่าหายตัวไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อะค่ะคุณผู้ชม
สภาพรถนะคะกระจกหน้ารถ ด้านข้างด้านซ้ายคือแตกหมดเลย
มีตะไคร่น้ำจับที่ตัวถังรถแล้วก็ในรถเนี่ยมีแต่ดินโครนค่ะ
เจอกระเป๋าสตังค์ข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวมีเอกสาร
มีเอกสารการขายปุ๋ยบางส่วนนะคะแล้วก็มีกุญแจรถ
มีอาวุธปืนหนึ่งกระบอกด้วยค่ะ เจ้าหน้าที่ก็รวบรวมเอาไปตรวจสอบนะคะ ครับ
สำหรับโครงกระดูกมนุษย์ที่พบในรถคือถูกห่อด้วยผ้าปูที่นอน
เป็นผ้าปูที่นอนลายลายอะค่ะอยู่ที่เบาะหลังรถนะคะ
ส่วนเกียร์ของรถอยู่ในตำแหน่งดีค่ะ ก่อนหน้านี้
ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะคะประกาศตามหา
คือหายตัวไปสามเดือนแล้วคือตามหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ
ต้องประกาศผ่านทางเฟซบุ๊กนี่คือสภาพที่เจอเป็นแบบนี้นะคะ

แม่ของนางสาวกลิ่นเกษรคุณแม่ลั่นธมวงสิงห์มาเลยนะคะ
มาจากจังหวัดลบบุรีมาที่จุดเกิดเหตุ
ก็ไปให้ข้อมูลกับตำรวจที่สพนโดน
คุณแม่ก็ยืนยันว่านี่แหละศพของลูกสาวแม่จริง
ศพของนางสาวกลิ่นเกษรจริง
ลูกสาวแม่มีอาชีพเป็นเซลล์ขายปุ๋ยค่ะ
อยู่บริษัทผลิตปุ๋ยแห่งหนึ่งในอำเภอพระพุทธบาท
แล้วก็มีกิจการขายสเต๊กด้วยนะคะ
มีกิจการเปิดร้านเช่าชุดไทยในอำเภอพระพุทธบาทด้วยค่ะ
นี่คือหน้าตาของนางสาวกลิ่นเกษรนะคะ
คุณแม่บอกว่าวันนี้ช่วงสาย
มีคนโทรศัพท์ไปบอกว่าเจอรถเก๋ง
แล้วก็ลูกสาวแม่อยู่ในรถเก๋ง
อยู่ในคลองชลประธานแม่บอกว่าแม่ทำใจเลย

แล้วก็เป็นลักษณะของฆาตกรรมอำพลางแน่
แม่บอกไม่รู้ค่ะว่าใครเป็นคนก่อเหตุ
ที่ผ่านมาลูกสาวก็เคยมาบ่นให้ฟังเหมือนกัน
สิ่งที่ลูกสาวมาบ่นให้ฟังก็คือ
ทะเลาะกับแฟนก็คือผู้ชายที่คบหากันอยู่เนี่ย
ทะเลาะกันสาเหตุคือเรื่องของความหึงหวง
คือลูกสาวเป็นเซลล์ก็ต้องคุยกับลูกค้าเยอะนะคะ
แล้วคาดว่าผู้ชายคนที่ลูกสาวคบหากันอยู่เนี่ย
ไม่เข้าใจไม่พอใจหึงหวง
เพื่อนกับญาติเคยฝันค่ะ
เคยฝันเห็นนางสาวกลิ่นเกษร
ฝันว่าจมน้ำตาย
แต่ไม่รู้ว่าจมน้ำอยู่ที่ไหนยังไง
แต่พอตอนนี้เจอรถเจอศพ
คุณแม่ก็บอกว่าให้เป็นหน้าที่ของตำรวจ
ในการพิสูจน์หาข้อเท็จจริงค่ะ
ก็บอกว่าจะมาขายของเหมือนเดิมอะค่ะ ค่ะ จะมาขายของตอนเช้าจะมา ช่วยแม่ขายของ
แล้วก็จะเลยไปชัยนาธจะไปหาตากับยายอะไรอย่างนี้
ก็ไม่มี ทีท่าว่าจะไปไหนก็มี เรื่องที่ว่าทะเลาะเบาะแว้งอะไรกับแฟนอะไรอย่างเงี้ยมีเหมือนกัน
คือเป็นกิ๊กเป็นอะไรกันอย่างเงี้ย บ้านทะเลาะกันเรื่องอะไรครับ เรื่องหึงหวงอะค่ะ
ก็มีเข้าฝันก็แบบเหมือนเขาไม่ตายอะเหมือนแบบคือฝันเราก็ฝันเป็นแค่ฝันนะเนอะ
ไม่ฝันอะไรว่าอยู่ตรงไหนแต่ก็ว่าเข้าทางญาติน่ะเขาบอกมีเข้าฝันว่ารถจมน้ำอะไรอย่างเงี้ย
มีแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าที่ไหนใช่เขาไม่บอกว่าเออตกน้ำอยู่ที่นั่นนะที่นี่นะ
มีแต่ว่าคือลูกพี่ลูกน้องเขานะฝันว่ารถตกน้ำแล้วก็มีเพื่อนกันฝันมาตกน้ำเหมือนกัน
แต่เขาก็ไม่ได้บอกว่าที่ไหนเขาต้องคงโดนฆ่ามานะคะเอาศพมาทิ้งอะไรอย่างเงี้ย
แต่เรื่องนี้เราก็ไม่รู้ว่าใครนะคะก็ถามอยู่นะเขาก็บอกว่าน้องไป แต่งหน้าทำผมเจ้าสาว อะไรอย่างเงี้ย
แล้วตลอดระยะเวลานี้เขาไม่ได้ตามหากับเหมือน ไม่ไม่ไม่ไม่ตามเขาเขาบอกเองว่าเขาไม่ตาม
ทำไมครับผม เขาหาว่าเขาก็พูดว่าเขาไม่ตามอะ
เราก็ไม่รู้เหตุผลเขาเหมือนกัน อืมซึ่งตำรวจบอกว่าจากหลักฐานที่เจอภายในรถเนี่ยนะคะ
ก็น่าจะเป็นการฆาตกรรมจริงๆตามที่แม่ของผู้ตายสงสัยนะครับ
ตำรวจเอกศักดิ์สิทธิ์วิเชียนสรรรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรีบอกว่า
จากหลักฐานต่างที่เจอที่อยู่ในรถน่าจะเป็นการฆาตกรรมอำพรางนะคะ
เพราะว่าผ้าปูที่นอนที่ห่อร่างของผู้ตายเอาไว้ค่ะ
เป็นลักษณะของการมัดร่างเอาไว้อืม
จากพยานบุคคลทั้งแม่ทั้งญาติของผู้ตายก็บอกว่าก่อนที่ผู้ตายเขาจะเสียชีวิตเนี่ยนะ
คบหากับผู้ชายคนหนึ่งและผู้ชายคนนี้อายุเยอะด้วย

เป็นเจ้าของกิจการผลิตปุ๋ยในอำเภอพระพุทธบาท
สาเหตุต้องรอการตรวจสอบสภาพโครงกระดูกของผู้ตาย
รวมถึงหลักฐานในรถอย่างละเอียดเพิ่มเติมนะคะ
ตำรวจบอกว่าก็ยอมรับว่าหนักใจเหมือนกัน
ถึงแม้ว่าจะมีหลักฐานแต่หลักฐานมันถูกแช่น้ำนานตั้งสามปีคุณภาค
จมหนูอยู่ในน้ำในรถมีทั้งดินมีทั้งโครน
ร่องรอยของการก่อเหตุเนี่ยมันก็อาจจะหายไป
ตามการเวลาแล้วก็อยู่ในน้ำด้วยไง
แต่ตำรวจบอกว่าน่าจะมีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ในรถ
ที่จะสามารถเชื่อมโยงไปถึงคนก่อเหตุได้นะคะ
และอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าในรถเนี่ยค่ะมีหลักฐานมีกระเป๋ามีอะไรใช่ไหมคะ
มีปืนด้วยนี่มีปืนอยู่ในรถ
ตำรวจบอกว่าปืนที่เจอในรถเป็นของเล่นนะคะ

ทีนี้ค่ะก็ได้มีการสอบปากคำคุณแม่
ไปตรวจพิสูจน์ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์นิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต

ว่าร่างที่เจอในรถเป็นลูกสาวคุณแม่จริงนะคะ
ตอนนี้ก็เบื้องต้นให้น้ำหนักไปที่เหตุฆาตกรรม
แต่ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นอุบัติเหตุ
อยู่ระหว่างการสืบสวนหาข้อเท็จจริงเพิ่มเติมค่ะ
ก็ต้องย้อนไปอีกสามปีที่แล้วอะฮะ

ว่าตอนนั้นได้พบได้เจอได้พูดได้คุยอะไรกับใครบ้าง
ก็ต้องไล่สอบสวนกันไปนะครับ